มาส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
เพราะว่าภาพล่าสุดเลยนะคะพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะ

นี่ค่ะลอยคอลงไปช่วยเลย

แล้วคือด้วยความที่น้ำมันท่วมสูงมากค่ะ
ไปช่วยชาวบ้านนะคะที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ

ได้รับแบบความเดือดร้อนมาหลายวันติดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ

แล้วก็เอาเงินจำนวนนึงไปให้ด้วยนะคะ

ส่วนพี่บินเนี่ยเดี๋ยวจะตามไปสมทบแน่นอนนะคะ
ต้องบอกว่าน้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดแห้งค่ะนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นที่จะตามไปก็คือสาวทัพทิม

ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นนางฟ้าตัวจริงเสียงจริงค่ะ
คือว่าเห็นงานบุญที่ไหนก็จะเห็นเธอที่นั่นนะคะ

ทีมบอกกับเรานะคะว่าทำแล้วมีความสุขค่ะ

อย่างนี้จะให้เรียกว่าเป็นนางฟ้าใจบุญได้ยังไงนะคะ

บอกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยพี่ท็อปพี่ไทยแน่นอนค่ะ

ถือว่าเป็นอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุข

น้ำท่วมนี้ถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้ไปบ้างนะคะ

ทัพทิมยังไม่ได้บอกใครมาก่อนหน้านี้เลยค่ะ

คือเราเพิ่งทราบเลยนะคะว่าเส้นเอ็นที่ขาเนี่ย

เลยต้องพักรักษาตัวไปยาวนะคะ

ยังไงก็ตามแต่นะคะส่งกำลังใจให้สาวทัพทิม
หายไวด้วยนะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ

สุขภาพนิดนึงเลยทำให้เราจะต้อง

อุบัติเหตุใดเลยนะแต่ว่า

ก็เลยต้องพักรักษาตัวก่อน
ช่วงนี้ อืม คุณผู้ชมค่ะขอให้หายไวๆแล้วกันรวมไปถึงเรื่องราวของการทำความดีเนาะใครทำดีเราก็บอก